ที่นครราชสีมาค่ะแม่เฒ่าวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
กลับมาบ้านเปิดมาเจอบินค่าน้ำประปา
ปกติแล้วเราจ่ายกันอยู่หลักร้อยใช่ไหมคะ
ผมหลักสิบบาทก็มีนะแบบห้าสิบหกสิบอะ
ถูกไหม นี่คุณยายอยู่กับตาสองคนบินมาโอ้โหเกือบแปดพันบาท เออ
ความดันขึ้นเลยค่ะนอนกายหน้าผากไม่หลับทั้งคืนนะคะ
ตั้งสติได้ถึงได้ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมว่า
เอ๊ะ มิเตอร์น้ำมันเสียหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้น
นางจีบพลูเงินวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
ชาวตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ออกมาร้องเรียนกับทีมข่าวนะคะว่า

ได้รับใบแจ้งยอดใช้น้ำประปาเป็นจำนวนเงินสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะจ่ายอยู่ไม่เคยเกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยอะค่ะ
คุณยายจีบบอกว่าบ้านเธอใช้น้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอโนนสูง
ทีนี้สิบธันวาคมที่ผ่านมากลับมาที่บ้าน
เห็นบินน้ำปลาปลาเสียบไว้เอาหยิบมาดูซิโอ้โห
ล้มแทบจับยอดสูงอะไรขนาดนี้
คุณยายบอกนอนไม่หลับเลยนะคะความดันก็ขึ้นเครียดมาก
ตั้งสติได้ถึงได้ออกมาร้องเรียนเพื่ออยากจะให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อยว่ามิเตอร์น้ำชำรุดไหม
อยู่กับตาแค่สองคนจะพุ่งอะไรไปเกือบ แปดพัน ขนาดนี้คะ
แต่ก่อนจ่ายเจ็ดอ่าร้อยห้าสิบบาทแปดสิบบาทก็มี คือมีทุกราคาตั้งแต่แปดสิบร้อยบาทร้อยห้าสิบแต่แปดพันเนี่ยไม่เคย เออ
ทำไมมันถึงเจ็ดพันล่ะ ซึ่งคุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนด้วย
จะได้เอาหลักฐานไอ้ใบแจ้งค่าน้ำปลาปลาเกือบแปดพันเนี่ย
ไปให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอโนนสูงตรวจสอบความถูก ต้องเลยว่าเออ

ดูซิท่อมันรั่วไหมมันไปออกตรงอื่นหรือเปล่า
คือแปดพันขนาดนี้น้ำท่วมบ้านคุณยายหรือยัง
มันเป็นโรงงานแล้วนะแปดพันบาทแบบนี้นะครับ